ได้มา ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ฮะก็ก็ก็ก็จะมีแบบ

ในในไอจีอย่างนี้ครับก็
ที่เห็นเห็นก็ก็ก็คิดถึงแหละครับประมาณนั้น

แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะหรือน้อยอะไรนะฮะก็

มั้งสองสามเดือนผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มีครับก็มีติดต่อมามาบ้างครับ
ไม่ได้เยอะเหมือนตอนแรกๆเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างครับ

ไม่เสียดายผมก็มัน

มีก่อนหน้านี้ช่วงที่หายไปมีเรื่องของการว่ามีแฟนแฟนคลับบางคนตามไปถึงบ้าน

ก็ มันไม่มีอะไรหรอกมันผ่านมาแล้วนานแล้วอะ

ก็ผมก็มีมีผลนิดหน่อย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากพักผ่อนอยากอยากอยู่แบบเงียบๆบ้างอะนะ
อยากอยู่ส่วนตัวแบบถ้าใครเราเดินอยู่ในบ้านถอดทรงถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะแล้วมีคนมามองเราอย่างเงี้ยเราก็เราก็ เสียวๆอะ
เราก็รู้สึกมันไม่ไม่ไม่อบอุ่นอย่างเงี้ยเท่านั้น กลัวเราจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้
ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เลยก็ไม่ได้ถามใคร
แต่พอรู้ก็ก็มีพวกพี่ที่รู้จักหรือว่า
พี่สาวอะไรเงี้ยเขาก็บอกในประกาศอะไรเงี้ย
โอ้แน่นอนเนาะเราก็เราก็ต้องรู้สึกแหละ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปครับ
ก็ก็อาจจะต้องแบบมีมองบ้าง ว่า
ว่าแบบว่าว่าว่าใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีมี
เป็นแต่ว่าก็แค่มันก็ต้องมีแหละเนอะ
ใจคนเรามันก็คิดไปได้หมดแหละว่าจะมีใครมาดูเราเปล่าอะไรอย่างนี้

หมายถึงว่าบางทีผมอยู่บ้านผมก็ถอดเสื้อใส่กางเกงตัวเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันก็ feel อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับหมา
หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็คือเข้าบ้าน
แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ อ๋อไม่ไม่แม่เขาไม่

กลับบ้านมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้เลย
รู้เขารู้แต่เขาไม่เคย
ไม่เคยแบบอะไรอะ
ไม่ได้พูดเลยครับก็เขาก็น่าจะเข้าใจผมนะประมาณนั้น
ถ้าเขาแบบรักผมหรือว่าเขาชื่นชอบผมเขาก็น่าจะ เข้าใจในจุดนี้ของผมบ้างอะไรเงี้ย

ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ ก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันครับ
ไม่มีไม่มี คงไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
เขาก็คงไม่ได้มาถ่ายรูปหรอกมั้ง ครับ
ผมก็ชอบอยู่เงียบๆอะผมเป็นคนชอบแบบ ไม่ชอบอะไรหวือหวามาก
ก็จะอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็อยากให้คิดถึงใจเขาใจเรามากกว่านะครับ
ก็สมมุติว่าเราเราอยู่ที่ไหนแล้ว

แล้วคนมามองเราหรือเราต้องมาระแวงอย่างนี้
บางทีถ้าเป็นถ้าเป็นคุณ

เราก็รู้สึกเหมือนกันแหละประมาณนั้นนะฮะ
ก็อยากจะ ไปถึงเรื่อง กับ คู่จิ้นลวงโลกต่อหน้ารักกัน ก็ มีเรื่องนึงอะเข้าเข้า คนก็จับโยง
เหรอกับเบลเนี่ยนะ อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคู่ว่า
ว่าอะไรครับว่า คือมันมีอักษรย่อค่ะว่าเป็นคู่จิ้นโลกที่แบบต่อหน้าทำเหมือน รัก กัน แต่ว่า ลับหลังไม่ ถูกกัน อะไรอย่างเงี้ย รักกันลับ หลังก็ไม่ถูกกัน แยกห้องไปไปอะไรด้วยกัน แล้วคนก็จับจ้องว่าเป็นคู่เรา อ๋อ ไม่หรอกครับ อืมไม่ไม่ไม่น่าใช่นะครับ โดยปกติลับหลังเป็นยังไงอะ ไม่เห็นนะไม่ได้ไม่

ก็ทำงานกันคุยกันแหย่กัน

ก็มันไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าก็มันเป็นคู่จิ้นไง
คู่จิ้นในประเทศไทยมีกี่คู่ก็ก็น่าจะโดนทุกคู่มั้ง
คิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น
ก็ชิวๆไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนี่กับเบล
กับนักแสดงทุกคนเลยดีกว่าผมอะไม่ได้มีอะไรเลย
ก็ทำงานเสร็จไม่มีว่าต้องมาโกรธเคืองแล้วอะไรกันไม่มีนะ

ก็คือถ้าเขาจัดยังไงก็เอาอย่างนั้นแหละครับ
แต่ก็บางทีก็อาจจะมีขอแบบส่วนตัวหน่อยมิดชิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบมาอยู่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าเรื่องของนักแสดงหรือผู้ร่วมงานแล้วต้องมาแยกห้องกันเงี้ยไม่ไม่มีนะ
สวัสดีครับ